ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวการชื่นชมเด็กเหมือนกันนะครับ
เป็นเด็กเยาวชนที่ไปเข้าค่ายที่ประเทศเบลเยี่ยม
เป็นค่ายวัฒนธรรมและดนตรีไทยนะครับ
เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กไทยรักในสิ่งที่มีคุณค่าของไทยเอง
แล้วก็เผยแพร่สิ่งที่มีคุณค่าเหล่านี้สู่สายตาคนทั่วโลกครับ
จมูกยาวเรียกว่างวง
มีเขียวใส่ม่วงเลยกว่างาม
มีหูมีตาหางยาว
นี่ทางด้านของเอกอัครราชทูตไทยณประเทศเบลเยี่ยม
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนั่งฟังดนตรีไทยอันภัยร้อแบบนี้

ค่ายเยาวชนวัฒนธรรมและดนตรีไทยในเบลเยี่ยมครั้งที่สี่
ณวัดไทยธรรมารามเมืองวอเตอร์ลูประเทศเบลเยี่ยมนะครับ
โดยมีนายปียภักดิ์ศรีเจริญเอกอัครราชทูต
ณกรุงบาเซลเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
มีเยาวชนไทยในเบลเยี่ยมแล้วก็ลักเซมเบิร์กอายุระหว่าง แปดถึงสิบแปด ปีเนี่ย
เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ
โครงการนี้เขามีจุดประสงค์อะไรรู้ไหมคุณ
มีจุดประสงค์ที่จะปลูกฝังจิตสำนึกด้านวัฒนธรรม
ดนตรีไทยและก็พุทธศาสนา

เป็นการปลูกฝังอัตลักษณ์ไทยเพื่อให้ลูกหลานไทยได้เข้าใจ
แล้วก็ได้ซึมซับรากเง่าความเป็นไทย
ผ่านวัฒนธรรมและก็ผ่านดนตรีไทยนะครับ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความรัก
ความสามัคคีระหว่างกันด้วยครับ
การจัดค่ายเยาวชนวัฒนธรรมและดนตรีไทยในเบลเยี่ยม

เป็นความสำเร็จที่เกิดจากการประสานความร่วมมือ
ระหว่างสถานเอกอัครราชทูตณกรุงบรัสเซล
ผู้สนับสนุนด้านงบประมาณกระทรวงวัฒนธรรม
แล้วก็สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
วัดไทยธรรมารามวอเตอร์ลู
แล้วก็สมาคมเพื่อนไทยในเบลเยี่ยม
ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมวัฒนธรรม
และดนตรีไทยในหมู่เยาวชนไทยในต่างแดนนะครับ
โครงการนี้ถือว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ
ทั้งจากเยาวชนไทยจากเบลเยี่ยมเองแล้วก็ลักเซมเบิร์กนะครับ
หลายคนไม่มีความรู้พื้นฐานด้านดนตรีมาก่อน
แต่เมื่อผ่านการฝึกการอบรมแค่เจ็ดวัน
เยาวชนก็สามารถเล่นดนตรีได้อย่างน่าประทับใจนี่
เป็นหลายบทเพลงที่เขาสามารถเล่นได้คุณ
ไม่ใช่เล่นกันง่ายนะระนาดเนี่ยนะครับ
ต้องฝึกต้องซ้อมดนตรีไทยกับเครื่องประกอบต่างนะฮะ
ต้องมาประกอบกันของวงนี้ไม่ใช่ง่าย